เหตุการณ์แบบนี้มีอีกแล้วนะคะ
มันกลายเป็นเหตุการณ์ที่ฟังดูแล้วมันดูซ้ำซากเหลือเกิน
เรื่องของคนเมาคลุ้มคลั่งแล้วก็ก่อเหตุร้าย
หลานชายอายุสิบเก้าก่อเหตุเอาอิโต้ฟันคุณยายวัยหกสิบสามจนเสียชีวิตคาบ้าน
เพราะว่าหลานชายเมายาบ้า ฆ่ายายเสร็จไปบอกเพื่อนบ้านว่าเนี่ยฆ่ายายตายละ ครับ
ไปบอกเพื่อนบ้านหน้าตาเฉยเมื่อช่วงห้าโมงเย็นค่ะ
ตำรวจสพเวลุวันไปตรวจสอบนะคะ
บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสี่บ้านโนนที่อำเภอเมืองขอนแก่น
คุณยายที่เสียชีวิตชื่อว่านางมะยุรีโสภาวงนะคะ
อายุหกสิบสามปีเขาเรียกกันว่ายายจ่อย
สภาพคือคว่ำหน้าอยู่บนที่นอน
ถูกฟันที่ไทยทอยที่ใบหน้าจนเละเลยอะค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองชั่วโมง
เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวหลานชายนะคะ
นายภูมิพัฒน์ทะสาอายุสิบเก้าปี
ชื่อว่านายโชกุลค่ะ หลานชายทำอะไรอยู่รู้ไหมคะ ครับ
นั่งล้างอิโต้อยู่ที่ครัวหลังบ้าน
โต้เปื้อนเลือดอะเออที่ฆ่ายายอะนั่งล้างอีโต้อยู่หลังบ้าน

พอจับใจความได้ประมาณว่าพ่อแม่ตายายไม่รักเขาเลย
เขามีปมด้อยอ้างไปประมาณนี้
แต่จริงมันก็คือความเมาเมายาบ้านั่นแหละ

ตอบดูลูกเป็นยังคือเฮ็ดได้

ยายเฮ็ดอีหยังให้จั่งเฮ็ดปานนั้น

ผู้ต้องหานี่ติดยาบ้าตั้งแต่มสามนะฮะ

ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ถูกส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนนะฮะ
จากนั้นจะส่งให้ญาติไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนากันต่อไป